เราก็มีเรื่องราวดีมานำเสนอคุณผู้ชม
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพังงา
กลุ่มแม่บ้านที่เกาะยาวน้อยเนี่ย

ในการทำผ้าปาเต๊ะแบบปากลายที่เป็นเอกลักษณ์ทางภาคใต้
ใช่เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปเกาะยาวน้อยนะคะที่จังหวัดพังงา
ชาวบ้านบนเกาะยาวน้อยส่วนใหญ่ก็จะนับถือศาสนาอิสลามด้วย ครับ
ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตรทกศ.
ก็เดินหน้าสร้างชุมชนอุดมศุกร์
พร้อมกับสนับสนุนชุมชนที่มีศักยภาพพัฒนาสู่การเป็นชุมชนท่องเที่ยวแบบยั่งยืน
สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนนั่นเอง
และหนึ่งในการสร้างรายได้สร้างอาชีพก็คือนี่ค่ะ
การผลิตผ้าปาเต๊ะเพ้น

ก็คือลงสีลงไป ถูกต้องแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพของกลุ่มแม่บ้านเกาะยาวน้อยที่รวมตัวกัน
สร้างสรรค์ชิ้นงานออกมาจำหน่าย
งานนี้นะคะสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับกลุ่มแม่บ้านได้เป็นอย่างดีเลยแหละคุณ
ปาเต๊ะนะคะก็เป็นเครื่องนุ่งห่มที่เป็นเอกลักษณ์ของทางภาคใต้อยู่แล้ว
เป็นผ้าที่มีสีสันสวยงามแล้วมีลวดลายสดใสมีจุดเด่นก็คือผ้าปาเต๊ะเพ้นลายของกลุ่มแม่บ้านกลุ่มนี้เนี่ยนะนอกจากจะเพ้นด้วยมือทั้งผืนแล้ว
แบบนี้เขาก็ยังมีสีสันมีลวดลายมีความงามลงตัวก็คือใช้สีอะคริลิกผสมกากเพชร แล้วก็เพ้นทับลงไป
ให้เวลาสวมใส่แล้วมันมีวิบวับ ปุ๊บปุ๊บอ่า สวยงามมากยิ่งขึ้นแล้วก็ติดทนทานด้วย นำไปซักทำความสะอาดได้ด้วยโดยที่สีหรือว่ากากเพชรเนี่ยมันจะไม่หลุดลอกออกไป อ๋ อ ครับ
รับประกันนะ นี่ไงโดยราคาขายก็เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทถึง สองพัน บาทต่อผืนนะคะขึ้นอยู่กับลวดลายความยากง่ายแล้วก็การลงสีนั่นเองนะคะ
ใครสนใจนะคะผ้าปาเต๊ะที่แบบปักลายหรือว่าเพ้นมือมีกากเพชรอะไรแบบนี้ก็สามารถสั่งซื้อกันไปได้นะคะที่นางลัดดาคาวิจิตรกลุ่มท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะโดยท่องเที่ยวชุมชนเกาะยาวน้อย

ห้า เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ ไปสอบถามกันได้นะ
ใช่เดี๋ยวนี้คือนอกจากเพ้นลายแล้วก็อาคลิลิกกากเพชรแล้วก็มีการปักไงคุณเห็นไหม
มันจะมีการปักลายด้วยคือทุกอย่างมันเป็นงานฝีมือหมดเลยอันนี้คือการปัก

ใช่ถูกต้องแต่ว่าก็ยังคงจุดเด่นเอกลักษณ์ของความเป็นผ้าปาเต๊ะแบบใต้อยู่
เพราะฉะนั้นแต่ละผืนเนี่ยนะมันจะเป็นผืนที่มีแค่ชิ้นเดียวในโลกเพราะเป็นงานแฮนดเมดมันจะไม่เหมือนกันไง

ค่ะแล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าผ้าปาเต๊ะธรรมดาเนี่ยให้ดูมีสีสันเก๋ไก่ขึ้นอีกด้วยนะ